เริ่มต้นวันนี้กันด้วยความต่อเนื่องและความคืบหน้ากรณีของ
หญิงสาวคนหนึ่งที่รีวิวขายครีมทาผิวผิวขาว
แต่ว่าโดยเฉพาะในส่วนของก้นที่เธอได้เปิดโชว์นะครับ
แล้วก็รีวิวสินค้าไป
ผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับเป็นข่าวใหญ่โตเลยเมื่อวานนี้
เบื้องต้นตัวเธอเองก็ชี้แจงข้อมูลอะไรไปพอสมควร

แต่เมื่อวานนี้เนี่ยมีคนไปแจ้งความกับตำรวจ
ว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
แต่เธอบอกว่าก่อนเธอทำเนี่ยเธอปรึกษาทนายความแล้วนะคะ
ว่ามันไม่เข้าข่ายลามกอนาจารย์เพราะมันไม่ได้เห็นของลับของเธอ
ไม่ได้เห็นอะไรก็เห็นแค่ก้นไม่ได้มีของลับไม่ได้เห็นอวัยวะเพศ

ใช่แล้วก่อนหน้านี้เธอก็เคยรีวิวมาแล้ว
สินค้าเปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่าง
แต่ตามกฎหมายเป๊ะเนี่ยถ้าเป็นหน้าอก
ถ้าคุณจะเปิดเผยถ้าเปิดเผยต่อสาธารณะ
จะเป็นทางไหนก็แล้วแต่จะนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์สังคมออนไลน

ถ้าเห็นยอดอกหรือว่าหัวนม

มันไม่เข้าข่ายละมกอนาจารย์นะถ้าดูตามตัวบทกฎหมายจริงๆนะอ่า
ถ้าท่อนล่างด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็แล้วแต่
ถ้าไม่เห็นอวัยวะเพศ ก็ถือว่าไม่อนาจารย์ เนี่ย
เฟิร์สเนี่ยที่เป็นประเด็นเนี่ยที่เป็นแม่ค้าขายครีมทาก้นขาว

ทนายความบอกไม่น่าจะผิดกฎหมายก็เลยทำ
เขาก็ทำมาตลอดนะฮะหลายสินค้า
และวันนี้ครับหลังจากที่มีคนไปแจ้งความ
จากกรณีล่าสุดที่เธอรีวิวเรื่องครีมทาก้นขาวนะครับ
ก็เลยทำให้เธอต้องหอบหลักฐานต่าง
เอามาพบตำรวจนะครับ
เป็นตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.
วันนี้ได้เรียกตัวนางสาวนิทธการนันทสุธีพัฒน์
เจ้าของผลิตภัณฑ์ครีมทาก้นขาวมาให้ปากคำ
โดยให้เอาผลิตภัณฑ์ครีมที่โฆษณารีวิวมาด้วย
เพราะว่าต้องให้เจ้าหน้าที่สำนักงานอาหารและยา

แล้วก็มีคนมาแจ้งความเอาไว้ว่ามันผิดกฎหมายหรือไม่
นางสาวนิทการบอกว่าการโพสต์คลิปดังกล่าว
เป็นการทำงานอย่างหนึ่งของเธอ
และก็ต้องทำเพื่อให้เห็นสรรพคุณของผลิตภัณฑ์

ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์มีออยถูกต้อง
ไม่ได้แอบอ้างสรรพคุณเกินจริง
ซึ่งต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะฮะถึงจะเห็นผล
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะโชว์อนาจารย์
หรือว่ากระทำการยั่วยวนอะไรนะครับ
เพราะว่าได้ปรึกษาทนายความแล้วอย่างที่คุณเข็มมาสอนบอก
บอกว่าปรึกษาทนายความแล้วการถ่ายคลิปโชว์ดังกล่าวเนี่ย
ที่โชว์ก้นเนี่ยมันแค่เข้าข่ายโป๊คุณเข็มมาสอน
มันโป๊แต่มันไม่ได้อนาจารย์เพราะยังไม่เห็นของลับ
นางสาวนิทการยังได้กล่าวขอโทษสังคมนะครับ

ต้องเลี้ยงลูกเล็กคนเดียวนะฮะ
ต้องทำมาหากินหาเลี้ยงครอบครัว
แล้วก็ดูแลแม่ด้วยนะครับ
สิ่งที่เธอทำก็ถือว่าเป็นการทำงาน

ถ้าไม่ผิดกฎหมายนะเธอก็จะทำต่อไป

คือมันพลาดอะไรอย่างนี้ค่ะมันพลาด
คือเรารีวิวสินค้าอยู่แล้วเหมือนแบบ
ทาหน้าก็ทาหน้าทาตัวก็ทาตัว
เวลาทาตัวเราก็ต้องแบบเหมือนเกงขาสั้น

ถ้าเกิดลดน้ำหนักก็จะโชว์หุ่น

ก็คิดแค่ว่าเราเหมือนบริสุทธิ์ใจตั้งใจรีวิวสินค้า
มันคืองานจริงว่าเราตั้งใจรีวิวสินค้าค่ะ
ว่าอันนี้ใช้แล้วเห็นผลนะใช้แล้วดีนะ
คือเฟิร์สเป็นคนที่ตั้งใจทำมาหากิน
คือกลับไปเราก็ยังต้องรีวิวอยู่

มันคืองานสิ่งเดียวที่เราเลี้ยงชีพทำมาหากิน
เอาเงินไปให้แม่เลี้ยงครอบครัวกินข้าว
แต่เราอาจจะต้องระวังมากขึ้น
ที่เป็นคนรีวิวสินค้าครีมก้นขาวนะคะ
แต่ก็ต้องมาดูในมุมเรื่องของข้อกฎหมาย
เรื่องของบทลงโทษว่าตกลงแล้วมันผิดหรือไม่ผิด
ถ้าผิดมันผิดเรื่องไหนบ้าง
พันธุ์ตำรวจโทสง่าเอี่ยมงามรอง
ผู้กำกับการสี่ปคบก็บอกว่า
พนักงานสอบสวนก็นำตัวไปสั่งฟ้องที่สารแขวงดอนเมือง

แสดงรายละเอียดผลิตภัณฑ์บนฉลากไม่ครบถ้วน

สารลงโทษปรับ หกพัน บาท
เจ้าตัวรับสารภาพก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือปรับ สามพัน บาท

ตำรวจก็นำตัวมาแจ้งข้อหาเพิ่มอีกนะคะ
ในความผิดโฆษณาข้อความอันเป็นเท็จ
และข้อหาโฆษณาข้อความที่ขัดต่อศิลธรรม

คือประเด็นเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของรองเลขาธิการ

รองเลขาสมชายปรีชาทวีกิจเขาบอกแบบนี้นะคะ
ภายใต้ชื่อการค้าชมนิต้า

จัดเป็นเครื่องสำอางบำรุงผิวกาย
ในสูตรของสารที่เป็นไวเทนนิ่ง
มีการจดแจ้งกับออยถูกต้อง
คือจดแจ้งไว้ว่าเป็นหลักสูตรของไวเทนนิ่ง
แต่ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่า
ที่ไปแจ้งกับออยกับข้อความที่อยู่บนขวดบนกล่องเนี่ย

ที่ไปแจ้งกับออยกับที่คุณพูดโฆษณาในโซเชียล

แต่การกระทำในเบื้องต้นที่เห็นอยู่แบบนี้นะคะ
ก็มีความผิดเรื่องของการโฆษณาโอ้อวดว่า
สามารถเปลี่ยนจากก้นดำให้เป็นก้นขาวได้
ท่านรองเลขาออยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ที่คุณจะเปลี่ยนจากก้นดำให้มันขาวเนี่ย

ดังนั้นโฆษณาที่บอกแบบนี้ทาแล้วก้นขาว
มันเกินจริงถือว่าผิดชัดเจน
เรื่องของการที่ไม่อนุญาตให้โฆษณาโอ้อวดเกินจริงนะคะ

เฟิร์สเนี่ยเขาเคยรีวิวสบู่ด้วยครับ

สบู่มีชื่อว่าสบู่จิ๋มหนูค่ะ

สบู่นี้เนี่ยเขาโฆษณาในลักษณะที่ว่า

แล้วการรีวิวการขายเนี่ยก็เป็นลักษณะเซ็กซี่

ก็ไม่ต่างจากที่รีวิวครีมทาก้นขาว

อ้าวเคยโดนมาแล้วหนีโทษในลักษณะแบบนี้
รีวิวสบู่จิ๋มหนูเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะ

เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะคะ
เป็นลักษณะของข้อหาฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบ

เคยถูกปรับไปแล้ว สามหมื่น บาทค่ะ

เดี๋ยวต้องร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ทั้งหมด

เบื้องต้นถ้าเคยผิดแล้วเคยโดนปรับแล้ว

มาขายครีมก้นขาวแล้วผิดอีกแบบนี้

ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ครีม

จะผิดเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องของลามกอนาจารย์ไหม
จะผิดเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์

ตำรวจปคบบอกว่าอยู่ระหว่างการประสาน

เพื่อโอนสำนวนมาดำเนินคดีในเรื่องนี้นะคะ

คือตำรวจบอกว่าอันนี้คือต้องรอ
ทางปอทเขา โอนสำนวนคดีมาให้ก่อน
ต้องรอก่อนเรื่องของความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ

ระบุเรื่องของการกระทำที่เข้าข่าย
คำว่าอนาจารย์เอาไว้นะครับว่า
กระทำใดที่ควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยการเปลือยหรือเผยร่างกายหรือทำการลามกอย่างอื่น
โทษนี้เนี่ยไม่มีโทษจำคุกนะคุณเขียนมาสอน
เป็นโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
คืออนาจารย์ยังไงก็เสียเงินไม่เกิน๕๐๐บาท
แต่ถ้าเป็นลักษณะของการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย
อันนี้มันจะหนักจะหนักขึ้นทันที

ดาราไปวิ่งถ่ายหนังด้วยการแก้ผ้า
หรือไปทำลักษณะเกือบโป๊เพื่อจะ ขายครีมอาบน้ำ
บนรถกระจกใสอะไรพวกนี้ก็เข้าข่ายอาณาจารย์
แต่อันนี้พอดีของเฟิร์สเนี่ยของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เขาเอาไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ก็มีประเด็นเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่ทางออยออกมาพูด
มีเรื่องของการโฆษณาเกินจริง

และมีเรื่องของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ซ้อนกัน
ตอนนี้นะคะก็หลายประเด็นอยู่ล่ะ
ทีนี้เนี่ยทางด้านของออยเขาก็บอกว่า
อยากเตือนนะคะเตือนประชาชนนะคะ
ว่าเวลาเห็นโฆษณาอะไรแบบนี้เนี่ยต้องระวัง

วันอะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้
มันอาจจะมีสารที่ต้องห้าม
เช่นสารประหลอดอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้น
มันอันตรายเนี่ยค่ะต้องระวังเวลาเขาโฆษณาอะไรเกินจริงแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อ
บางทีมันอาจจะส่งผลทำให้ผิวอักเสบได้ มีอาการระคายเคืองได้นะคะ ก็ต้องดู

แต่ว่าคือมันเป็นส่วนที่อย่างถ้าเอาแค่ก้นเนี่ยคือเราต้องนั่งอยู่ตลอด
มันอยู่ใต้ร่มผ้าแล้วมันก็เสียดสีกับผ้ากับอะไรต่างเนี่ยสีมันก็จะต่างจากผิวตรงอื่นอยู่แล้ว
ใช่ต่อให้มันอาจจะขาวขึ้นมาด้วยสารต่างที่มันใช้เกินความจำเป็น
คุณก็จะเกิดผลกระทบกับร่างกายคุณอีกอย่างหนึ่งอยู่
ใช่ระวังมันอาจจะมีเนี่ยค่ะสเตียรอยด์ประหลอดเอามาผสมเนี่ย
มันก็จะอันตรายต่อผิวเรานะคะ